รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะคะสำหรับพี่นุ้ยพี่ตั๊กนะคะ
หลายคนชอบแบบเออมีความเป็นห่วงไปถึงลูกชายเขาว่าเอ๊ะน้องภูเนี่ย
ตกลงแมนหรือไม่แมนเอาจริงดิฉันก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องนี้นะ
เขาบอกว่าเปิดอกเปิดใจพูดคุยกับลูกทุกเรื่องอยู่แล้ว
รวมไปถึงกรณีที่ลูกชายเพียงคนเดียวเข้ามาปรึกษาเรื่องที่ตัวเองอาจจะไม่แมน
คือบางทีน้องอยู่ในช่วงวัยรุ่น
อาจจะเกิดความสับสนอะไรกันได้นะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ก็ยอมรับได้ทั้งหมดเลยทั้งพี่ตั๊กแล้วก็พี่นุ้ยเนี่ย
หลายคนบอกว่าต้องปรบมือให้นะเป็นคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่
บอกเลยว่าถ้าลูกจะเป็นอะไรเป็นเลยขอให้ลูกชายเป็นเด็กดี
ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่เป็นภาระของสังคมค่ะ
แต่พี่บอกกับลูกเลยภูภูจะเป็นอะไรก็ได้แต่ภูทำให้แม่ได้ไหม
แม่ขอครูแค่สามข้อ หนึ่งครูต้องเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่ครูจะเรียนได้
สองคุณจะต้องมีอนาคตที่ดีคือต้องมีหน้าที่การงานที่ดีอะ
ต้องเป็นคนเก่งและอันที่สามอันนี้สำคัญที่สุด
ภูต้องเป็นคนดีนะ ห้ามเป็นภาระต่อแม่ห้ามเป็นภาระต่อสังคมนะ
ภูต้องเป็นคนดีสามข้อเนี้ยอะภูให้แม่ได้ไหม

ตอนนี้เรายังไม่รู้จะเป็นอะไรแน่ ถ้าเป็นผู้ชายก็ทำตัวให้ดีกับสังคม
อืม แต่ถ้าหนูจะเป็นอีกเพศหนึ่งเพศที่สามก็อะ
ยังไม่ ถึงวัยตอนนี้ ไม่เป็นไรพ่อไม่ว่าเออก็ทาหน้าบางๆทาปากเบาๆก็แล้วกันไม่เป็นไรอืม